เช่นเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก็คือเรื่องของการปรับคอรมอ.
เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้หลายต่อหลายกระแส
แล้วก็มีกระแสข่าวจากสื่อบางฉบับก็มีการนำเสนอ
มีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะต้องมีการปรับตำแหน่ง
คอรมอปรับชุดนี้คงต้องปรับใหญ่พอสมควรเหมือนกัน
อาจจะลามไปถึงบางกระทรวงเศรษฐกิจด้วยและอาจมีตำแหน่งใหญ่กว่านั้นด้วย
ทุกคนเลยพุ่งเป้าไปที่เอ๊ะตำแหน่งรองนายกพลเอกประวิตรหรือเปล่า
วันนี้พลเอกประวิทย์เลยออกมายืนยันนะครับออกมาบอกเลยว่า
ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ไม่มีการปรับตำแหน่งไม่มีการลาออกอย่างแน่นอน
ขณะที่รองนายกวิศนุนั้นก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า
ยังไม่เห็นรายชื่อเลยที่บอกว่ามีการปรับคอรมอลเนี่ยยังไม่ได้เห็น
ถ้าหากว่าจะมีการปรับจริงจริงแล้วตัวเองไม่ต้องมาดูรายชื่อหรอก
เพราะว่านายกเขามีอำนาจอยู่แล้วลองไปฟังเสียงกันครับ
ผมเคยมีสมัยผมเป็นเลขาครม.นั่นเพราะผมเป็นเลขาครม. อือฮึ ตั้งแต่มาเป็นรองนายกเนี่ยไม่เคยมีรายชื่อมาอยู่ที่ผม ไม่เคยล่วงรู้ก่อนด้วยซ้ำไป แล้วท่านนายกได้มีการหารือไหมครับเพราะมันไม่มี แล้วข่าวลือเรื่อง และผมเชื่อว่าท่านไม่หารือกับใครทั้งนั้นเลย แล้วข่าว ลือ ของท่าน ประวิตรนะครับอาจารย์ คะแล้วถ้าเกิดว่าจะมี การ แล้วแนวโน้มที่เป็นไป ได้ไหมคะว่าเรื่องพลเอกประวิตรลาออกเนี่ยไม่ ทราบ ผมไม่รู้ไม่ได้ยินผมก็ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเห็นพวกคุณเอาลือกัน
ในขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับก็ให้สัมภาษณ์ด้วย
น้ำเสียงที่ไม่ค่อยจะพอใจหลังจากที่ถูกถามถึงกระแสข่าว
ยื่นใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีแล้วหรือเปล่า
โดยบอกว่าเขียนข่าวกันไม่เป็นความจริงครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะกับนายกรัฐมนตรี
ที่เข้ามาทำงานก็คืออาสาเข้ามาทำงานเอง
หากไม่ไหวจะบอกนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเอง
ตอนนี้ยังทำงานได้แม้ว่าตัวเองจะอายุมากแล้วก็ตาม
พร้อมบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น
ถือว่าเป็นความพยายามที่อาจจะมีการตัดแข้งตัดขา
ทำให้รัฐบาลนั้นอ่อนแอ ส่วนนายกรัฐมนตรีจะปรับ
คอรมอกี่ตำแหน่งนั้นพลเอกประวิทย์บอกว่า
นายกจะเป็นคนที่พิจารณาเองเพราะว่าเหลือเวลาทำงาน
อีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นขณะเดียวกันไม่จำเป็น
ต้องยืนยันกับใครว่าจะอยู่ในตำแหน่งครบ
แล้วก็ทำได้เยอะมากหากทำไม่ได้ก็ออกไปก็เท่านั้นเองนะครับ
พร้อมกันนี้พลเอกประวิทย์นั้นยังขู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะฟ้องสำนักข่าวที่ปล่อยข่าวลือดังกล่าว
โดยบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปสื่อมวลชน
เขียนข่าวโดยไร้ความรับผิดชอบนี่ก็เป็นสิ่งที่วันนี้
รองนายกพลเอกประวิทย์ก็สื่อออกมานะครับ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าสำหรับเรื่องนี้นะครับ